วันนี้เราจะมาดูเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับ
เพราะว่าเขามีการจัดงานแสดงนวัตกรรมยานยนต์ไร้คนขับ
แต่คราวนี้คุณจะได้ทึ่งเพราะก่อนหน้านี้เรานำเสนอไป
เป็นรถยนต์ขนาดเล็กเป็นรถเก๋งที่อาจจะมีเทคโนโลยีนี้นำไปใช้
แต่ปรากฏว่าการแสดงในงานครั้งนี้
มีการแสดงกับยานยนต์ขนาดใหญ่อย่างรถแทรคเตอร์เองรถบรรทุกเองนะครับ
แค่ใช้แท็บเล็ตก็สามารถที่จะบังคับให้เขาเคลื่อนย้ายได้แล้วนะครับ

รถบรรทุกขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไปช้าและถอยหลังไปยังช่องจอด
เป็นการควบคุมผ่านแท็บเล็ตค่ะ
สังเกตได้ว่าวิศวกรใช้แท็บเล็ตเพียงเครื่องเดียว
ควบคุมรถคันนี้ได้ด้วยปลายนิ้ว
การควบคุมรถด้วยแท็บเล็ตเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้น
ผู้ผลิตระบบส่งกำลัง ระบบรองรับน้ำหนัก
ระบบบังคับเลี้ยวและระบบเพลาในรถยนต์รายใหญ่ของโลก
ฟังก์ชันบังคับถอยหลังผ่านแท็บเล็ต
เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเซ็นเซอร์ที่ตัวรถ
เรียกว่ารถจะปลอดภัยมากขึ้น
เพราะการควบคุมทำจากภายนอกทำให้กะระยะได้ง่าย
และมองเห็นสภาพแวดล้อมรอบรถทั้งหมด

ถ้าหากว่ามีคนเดินผ่านเซ็นเซอร์ในรัศมี ห้าร้อย เมตร
ระบบจะส่งสัญญาณให้รถหยุดเคลื่อนที่โดยทันทีค่ะ

ที่สำคัญยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว
เมื่อมีคนเดินผ่านหรือเข้ามาในรัศมี
รถก็จะหยุดโดยทันทีเช่นเดียวกับรถบรรทุก
ที่มีกำลังขับเคลื่อนเป็นของตัวเอง
วิศวกรโชว์ความสามารถของระบบส่งกำลัง
รถพ่วงจะส่งกำลังให้เหมือนรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยหกล้อ
และผลักขึ้นเนินได้อย่างมั่นคง
อีกหนึ่งเทคโนโลยีไฮเทคสำหรับรถเชิงพาณิชย์
เป็นของรถโดยสารแบบชานต่ำคันนี้ค่ะ
ช่วยลดเสียงรบกวนในขณะที่เรานั่งอยู่บนรถ

เพราะว่าขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเต็มร้อย
และระบบส่งกำลังก็ทำให้ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
ขณะที่รถชะลอตัวรถก็จะเคลื่อนที่ไปได้เอง
หรือว่ายานยนต์อัตโนมัติเหล่านี้ในหลายพื้นที่

เพราะว่าเทคโนโลยียังไม่ครอบคลุมการใช้งานในบางประเภท
แต่ว่าในอนาคตอันใกล้ จะได้เห็นเทคโนโลยีเหล่านี้
มาโลดแล่นบนพื้นที่สาธารณะแน่นอน
กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน